คุณผู้ชมจำได้ไหมที่ไปชิงทองในร้านทอง

อันนี้คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
จับได้แล้วนะสรุปผู้หญิง
แล้วดูสินี่ผู้หญิงคนนี้เป็นหัวหน้าคนงาน

ไม่คิดว่าเมียตัวเองไปทำแบบนี้
นี่แหละตอนนี้ที่บอกเอามาเอามา
ฟังจากเสียงก็เลยรู้ว่าเป็นผู้หญิง
แล้วก่อนจะมาก่อเหตุร้านทองจำได้ไหม
ไปชิงทองของคุณป้า มา อ่านี่แหละรวบตัวได้แล้ว ใช่ ใช่

ก็คิดเป็นมูลค่าแบบสามแสนสี่แสนนะคะ
ก่อเหตุที่ร้านทองเจริญกรุงเยาวราชแถวบางเสาธงสมุทรปราการ
แล้วคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ยังจะไปกระชากสร้อยของคุณป้าก่อนจะมาชิงทองนะ
เป็นคุณป้าอายุห้าสิบเจ็ดปีที่บ้านเอื้ออาทรบางฉลงที่บางพลี
คือบ้านเอื้ออาทรกับร้านทองมันอยู่ห่างกันสักหกกิโลได้ค่ะ
ตามประกบเนี่ยคุณป้าผู้เสียหาย
แต่ถามว่าได้สร้อยทองสองสลึงของคุณป้าไปไหมไม่ได้นะ
แต่ผู้ก่อเหตุวิ่งเข้าไปไม่ได้มีอาวุธค่ะไม่เห็นปืน

ป้าแกร้องเสียงดังขอความช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ก็เลยกลัวแล้วก็วิ่งหนีไป
ท้ายที่สุดยังพูดกันอยู่ตลอดเลยว่าไอ้เรื่องชิงทองเนี่ยยังไงก็จับได้
เมื่อวานตอนเย็นค่ะตำรวจสพบางเสาทงสพบางพลี
แกะรอยแล้วไปจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนนี้ได้
ชื่อว่านางสาววนิดาครองแสนเมืองอายุสามสิบเองนะ
เนี่ยไปรวบตัวได้ที่บ้านพักในหมู่บ้าน

ผู้หญิงคนนี้เจออะไรบ้าง
สร้อยที่เอาไป ยังครบไหมอยู่อยู่ครบไหม
ไม่ครบพี่เบิร์ตขายไปแล้วบางส่วนตอนนี้เหลือยี่สิบแปดเส้น โอ้
แล้วก็เจอพวกเสื้อผ้ารองเท้าหมวกกันน็อกที่ใช้ในการก่อเหตุ
ผัวตกใจไม่คิดว่าเมียตัวเองจะมาก่อเหตุแบบนี้
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงผัวด้วย

คือเมียก็สารภาพค่ะว่าเอาสร้อยห้าเส้นไปขายที่ร้านทอง
แถวบางนาเส้นละหมื่นนึงเอาตังค์ไปใช้หนี้บางส่วนแล้ว
ที่ทำลงไปอะ โอ้โหภาระหนี้มันเยอะ ค่าผ่อนบ้านเอ่ย อืม
ผ่อนรถเอ่ยต้องเลี้ยงดูลูกเล็กอีกหมุนเงินไม่ทันจริง
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงหัวหน้าคนงานในโรงงาน
แต่เงินเดือนก็ไม่พอใช้อะทีนี้ฟังคำรับสารภาพไปแล้วใช่ไหม
ฝั่งผัวว่ายังไงบ้างผัวบอกช็อกตกใจ ครับ
ไม่คิดว่าเมียจะกล้าลงมือก่อเหตุเพราะว่าคือทำงานที่เดียวกันนะ
ผัวเมียยังกลับบ้านพร้อมกันก็ไม่เห็นว่ามีพิรุธอะไร
ไม่รู้มันจะมาจากหนี้สินในโรงงานหรือว่าเป็นหนี้นอกระบบ
เพราะว่าเมียก็ไม่เคยบอกอะไรผมเลยลองฟังผัวดูหน่อยนะคะ
ไม่ทราบ ผมก็ไม่ทราบเจออีกทีหนึ่งก็ตอนเย็น ก็คือเหมือนปกติทั่วไปไม่ได้เจอกันก็ไม่ได้
ไม่มีอะไรเมื่อวานก็ผมก็ขับกลับขับรถกลับด้วยกัน อ๋องั้นแสดงว่า
เขาก่อเหตุแล้วก็ย้อนกลับไปโรงงาน อันนี้ผม
ไม่รู้นะแต่ว่าคือกลับมาบ้านพร้อม
การจากโรงงาน เลิกงานกี่โมงอะครับ ใช่ครับเพราะผมขับรถ กลับมา เลิกงานทุ่มครึ่งครับผมไม่รู้ เพิ่งรู้พร้อมกัน แล้วได้คุยได้อะไรกับเขาด้วย ก็คุยไปนิดหน่อยเองแบบนี้ครับ เกี่ยวกับหนี้นอกระบบหรือว่า ก็หนี้ในโรงงานที่เขายืมมา
นี่ค่ะเห็นไหมผัวก็ช็อกมากอะนะคะ

ก่อนหน้านี้ช่วยใช้หนี้แทนเมียไปแล้วบางส่วน

ซึ่งทางผู้กำกับสพบังเสาทงบอกเลยนะ
บอกว่าฝั่งผู้หญิงที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ให้การบอกว่าจะต้องการเงินไปจ่ายหนี้สิน
แล้วอาวุธอะอาวุธอะเห็นบอกว่าเหมือนปืนใช่ป่

มันเป็น เอ่อเป็นเหมือนกับแบบที่กันฝนอะ
ที่กันฝนสีฟ้าคือเขาบอกว่ามันเป็นกางเกงกันฝนคุณผู้ชม
แล้วเอามาพันเอามาม้วนมันก็เลยดูเหมือนมีปืนอยู่ข้างในไง
เขาก็เลยเอามาเหมือนกับขู่ใช้ในการก่อเหตุ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหานะคะชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในการหลบหนี
แล้วก็แน่นอนต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไอ้ที่เงินใช้ไม่พอเนี่ยแล้วขนาดสามีเคยใช้หนี้ให้บางส่วนแล้วเนี่ย
อันนี้ต้องหาสาเหตุว่าทำไมถึงใช้เงินไม่พอ
และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าทำเลย
ใครที่คิดจะชิงทองเคยได้ใช้ตังค์ไหมดอมน้ำแข็ง

ทุกลายนะครับ ปล้นชิงเช้าจับเย็นน่ะอย่าไปทำทำมาหากินเออ
แล้วคิดดูให้ดีว่าทำไมเงินถึงใช้ไม่พอ
เล่นการพนันหรือเปล่าหรือนำเงินไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้องหรือเปล่านะ
ว่าอาจจะต้องวางแผนการเงินให้รัดกลุ่มกว่านี้
ไม่ใช่ว่าพออันนี้เป็นระดับหัวหน้างานเลยนะ
เสียดายต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่แล้วก็มีลูกด้วย